ผมคิดอยู่นานว่าจะลุกขึ้นมาอภิปรายในวันนี้หรือไม่
แต่มีความจำเป็นที่จะต้องมาอภิปราย
เพราะเป็นเรื่องของหลักการที่สำคัญ
ผมจำเป็นจะต้องทำหน้าที่สมาชิกรัฐสภา
ในการปกป้อง หลักการความสูงสุดของรัฐธรรมนูญ

โดยเฉพาะเกี่ยวกับการตีความกฎหมาย
ท่านประธานครับประเด็นในวันนี้มีอยู่ว่า

เสนอ คุณพิธาอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่

ถ้าเราดูถ้อยคำญัตติ กับการเสนอชื่อ
ภาษาไทยก็แตกต่างกันแล้วครับท่านประธานครับ
ยติ และการเสนอชื่อตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นผมจึงอยากจะกราบเรียนในเบื้องต้น
เรื่องนี้ไม่จำเป็นจะต้องตีความเลยครับ
ถ้าขออนุญาตใช้ถ้อยคำว่าถ้าเราดูกฎหมายเนี่ย
แทบจะไม่มีข้อสงสัยที่จะต้องตีความ
แต่เอาล่ะครับ ท่านประธานครับ
การเสนอชื่อเพื่อให้สภารัฐสภาให้ความเห็นชอบ
ผู้ที่สมควรเป็นนายกมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย
มันมีข้อบังคับ ข้อบังคับซึ่งเป็นข้อบังคับของรัฐสภา

คือหมวดสองกับหมวดเก้านะครับ
หมวดหมวดสองว่าด้วยเรื่องมติ
แต่หมวดเก้าว่าด้วยเรื่องการเสนอหรือพิจารณาให้ความเห็นชอบ
หมวดเก้าถือว่าเป็นบทบัญญัติพิเศษ
หลักการตีความกฎหมายที่สอดคล้องกับหลักนิติธรรมเนี่ย
บทบรรยัติพิเศษจะต้องมาก่อน
ใช้บังคับก่อนบทบรรยัติทั่วไป
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูบทบัญญัติของข้อบังคับหมวดเก้าจะชัดเจนครับ
ไม่มีคำว่าญัตติในการเสนอชื่อให้ความเห็นชอบ
ตัวนายกรัฐมนตรีในครั้งแรกในบัญชีของพรรคการเมือง
เว้นแต่เป็นการให้ความเห็นชอบ
ตัวนายกมนตรีนอกบัญชีพรรคการเมือง

ถ้าจำเป็นจะต้องเป็นยติในการเสนอครั้งแรก
ผมคิดว่าผู้ร่างก็น่าจะมีสติปัญญาที่จะใส่ข้อความนี้เข้าไปตั้งแต่ต้นนะครับ
ดังนั้นจึงไม่ไม่เห็นว่า จะ ไม่เห็นว่าจะต้องใช้ เป็นยติในการเสนอชื่อให้ความเห็นชอบ
เพราะฉะนั้นยติตาม ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด จึงไม่ตกไป

การตีความกฎหมายเนี่ยเราตีความตามอำเภอใจไม่ได้
มันมีหลักการการตีความที่จะต้องเข้มงวด
หลักการตีความก็คือถ้าบทบัญญัติกฎหมายใดที่เป็นบทบัญญัติกฎหมายจำกัดสิทธิ์
จะต้องตีความอย่างเคร่งครัด
ถ้าเป็นกฎหมายที่ก่อให้เกิดสิทธิ์ก็สามารถตีความอย่างกว้างขวางได้นะครับ
อันนี้เป็นหลักกฎหมายทั่วไปที่นักกฎหมายเรียนกฎหมายปีหนึ่งก็ทราบกันดี
ทีนี้พอมาดูกรณีของข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ยครับท่านประธานครับ

ดังนั้นเราจึงตีความอย่างกว้างขวางไม่ได้
จะตีความว่ายัตติที่ตกไปตามข้อที่ สี่สิบเอ็ด
เป็นยติเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยจึงไม่สามารถตีความเช่นนั้นได้นะครับ
การตีความว่ายติตกไปจึงเป็นการขัดกับหลักการตีความอย่างชัดเจน
ไม่สอดคล้องกับหลักนิติธรรมนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลและจะสร้างบรรทัดฐานที่ไม่ถูกต้อง

พวกเราต่างปฏิญาณตนว่าจะรักษาไว้ และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ในมาตราห้าเขียนไว้ชัดเจนครับว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด
ดังนั้นมิพักต้องไปตีความเลย
บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งต้องใช้บังคับเหนือกว่าข้อบังคับ การประชุมของรัฐสภา
ซึ่งในบทบัญญัติของมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง มิได้มีข้อจำกัด มิให้เสนอชื่อ มากกว่าหนึ่งครั้ง

ดังนั้นกับผมจึงอยากจะกราบเรียนว่า
เมื่อตีความว่าข้อบังคับอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูล
เราจึงไม่มีบทบัญญัติใดๆเลยที่ห้าม ในการเสนอชื่อมากกว่าหนึ่งครั้ง
การตีความว่าเสนอชื่อมากกว่าหนึ่งครั้งไม่ได้ไม่ใช่เป็นการตีความ
แต่เป็นการเพิ่มบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐสภาทำเช่นนี้ไม่ได้นะครับ
ท่านประธานครับประเด็นสุดท้ายครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่า วันนี้เรา จำเป็นที่จะต้องใคร่ครวญ
รัฐสภาซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติจำเป็นที่จะต้องผดุงไว้ซึ่งหลักนิติธรรมในการตีความ นะครับ
ในอดีตตัวกับผมเองสมัยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็มีการตีความในช่วงนั้น ซึ่งกับผมก็ไม่เห็นด้วย ในหลายเรื่องนะครับ
แต่ไม่อยากรื้อฟื้นกลับไป จึงขอสรุปอย่างนี้ครับ
การตีความว่า ญัตติตามข้อ สี่สิบเอ็ด เนี่ยตกไปแล้วเนี่ยจึงเป็นการจำกัด เป็นการจำกัดอำนาจของสมาชิกรัฐสภาในการให้ความเห็นชอบ นายกรัฐมนตรี
มีคำว่ารอนสิทธิ์ผมอยากใช้คำว่าเป็นการรอนอำนาจครับท่านประธานครับ
แล้วนอกจากนั้น เป็นการตีความซึ่งขัดกับหลักนิติธรรม เป็นการเติมข้อความไปในรัฐธรรมนูญ เป็นการสั่นคลอนหลักนิติธรรม
ถ้าหลักนิติธรรมสั่นคลอน ชีวิตของประชาชนจะสั่นคลอนไปด้วยครับท่านประธานครับขอบคุณครับ